อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
เป็นคลิปนักเรียนตบตีกันต้องบอกว่าอีกแล้วเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอันนี้นะคะ
ก็บอกว่าเร่งตรวจสอบอยู่อันนี้คือคลิปที่ ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ

หลังจากที่มีการแชร์คลิปนักเรียนทะเลาะวิวาทกันนะคะผ่านหน้าเพจที่ใช้ชื่อว่าเครือสาพัฒน์
นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
ก็เลยได้สั่งการไปยังหน่วยงานด้านการศึกษา
เพื่อให้ทำการตรวจสอบโดยด่วนว่าคลิปนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
เพื่อให้ผู้บริหารรีบเข้าไปจัดการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับจากกรณีมีคลิปเด็กนักเรียนหญิงทะเลาะวิวาทกัน
ทางจังหวัด ได้สั่งการให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ได้ตรวจสอบเป็นสถาบันการศึกษาใดนะครับ
ถ้าพบว่าจะเป็นสถานศึกษาใดก็จะได้สั่งการให้ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็ดำเนินแก้ไขปัญหาในกรณีดังกล่าวนะครับ
เด็กและเยาวชนในส่วนของจังหวัดระยองเราเอง ได้มีการให้ความสำคัญในเรื่องค่อนข้างมาก
เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นปัญหาสังคมถ้าถ้าไม่มีการวางแผน ดูแลหรือว่าส่งเสริมให้เด็กเดินไปในทางที่ถูกต้อง
ในการที่เด็กรู้จักทำกิจกรรมกลุ่มในเชิงสร้างสรรค์ร่วมกันก็จะทำให้เด็กมีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียว
แล้วก็สร้างสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และก็การมีจิตใจอ่อนโยนในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ด้านผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อดังที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะคะ ก็มีการให้สัมภาษณ์กับทางโทรศัพท์ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะว่า
จากการที่มีคลิปออกมาก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของการหึงหวงค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เป็นช่วงหลังเลิกเรียน และวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นวันสอบ โดยได้เรียกเด็กทั้งสองคนมาพูดคุยแล้วก็ยอมรับผิด
ต่อไปก็จะไม่ประพฤติอย่างนั้นอีก ถือว่าเป็นเรื่องของความคึกขนองตามประสาเด็กที่มีอายุราวๆ สิบสองถึงสิบสาม ปี
ซึ่งเขาเองนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องตามภาษาเด็กๆนะคะ
สมัยนี้ผู้หญิงตบตีกันก็เหมือนผู้ชายตีกันสมัยก่อน เราอย่าไปซ้ำเติมว่าจะเป็นตราบาปในอนาคต
โดยเรื่องนี้นะคะได้สั่งให้ฝ่ายกิจกรรมนักเรียนแจ้งให้ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาพบในเช้าวันจันทร์นี้

ได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วแต่ยังไม่มีการแจ้งความจากผู้เสียหาย
หรือว่าคู่กรณีรวมทั้งผู้ที่อาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้อง
แต่อย่างใดด้วยเดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบต่อไป
แล้วก็วันนี้จะเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
มาพูดคุยกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะครับ